กันต่อกับความคืบหน้าของคดีอาทยากรรมกันบ้างกับที่มีวัยรุ่นสี่คนไปรุมข่มขืนนักศึกษาสาวพาณิชย์จนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อว่าทำเป็นครั้งแรกเพราะว่าไปพบหลักฐานว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดีครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางซื่อ
ก็ไปบันทึกภาพขณะที่กลุ่มผู้ต้องหาเป็นชายวัยรุ่นสี่คนช่วยกันประคองผู้เสียหายซึ่งเป็นสุภาพสตรี
อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะครับเข้าไปภายในห้องพัก
โดยเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจนั้นทราบถึงพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้
ว่ามีพฤติกรรมในการร่วมกันก่อเหตุมาเป็นอย่างดีครับ
นอกจากนี้ตำรวจก็ยังไปพบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ที่บันทึกภาพขณะที่กลุ่มผู้ต้องหานำผู้เสียหายเข้าไปเลือกซื้อของก่อนจะเดินไปยังโรงแรมที่เกิดเหตุครับ
ผลตำรวจตรีเจริญศรีสัสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองกล่าวว่า
นิติเวศระบุสาเหตุการเสียชีวิตของนักศึกษาสามรายนี้
บอกว่ามาจากระบบหมุนเวียนโลหิตล้มเหลวครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจหา ดี เอ็น เอ แฝงคราบอสุจิในช่องคลอด
แล้วก็ตรวจใต้เล็บของผู้ตายครับ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับดีเอนเอของผู้ต้องหา
ส่วนผลการตรวจสารเคมีในช่องปากของผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นแพทย์ระบุว่าเป็นยาเลิฟนะครับหรือว่ายาปลุกเซ็ก
ซึ่งคาดว่ากลุ่มผู้ต้องหานั้นวางยาปลุกอารมณ์ของผู้เสียชีวิต
แต่อาจทำให้ยามีจำนวนที่มากเกินที่ร่างกายจะรับไหว
ทำให้เกิดสภาวะช็อกก่อนจะเสียชีวิตครับ
ขณะที่ผลการตรวจสอบประวัติอาทยากรพบว่าสองในสี่ของผู้ต้องหานั้น
เคยถูกจับคดีลักทรัพย์และก็มีกัญชาไว้ในครอบครอง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งไปสอดคล้องกับผลการตรวจสารเสพติดในร่างกายของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
พบสารเสพติดประเภทกัญชาด้วยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่ทำผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพว่าทำเป็นครั้งแรกนะครับ

เพราะว่าจากพฤติกรรมของผู้ต้องหากลุ่มนี้อาจจะเคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อน
ตำรวจจึงฝากไปยังผู้ที่อาจจะเคยถูกเป็นเหยื่อของกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้

เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสืบสวนและรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ต่อไปครับ